สูญเสียดารารุ่นใหญ่ไปหนึ่งท่านค่ะ
อยากเรื่องนะคะคือหัตถาครองพิภพนั่นเองนะคะ
คือถ้าเกิดว่ายังจำกันได้แต่ย้อนกันไปนานหน่อยนะ
คุณผู้ชมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ
คุณจีนธรรมชาติฟาเน็ตได้สร้างผลงานเอาไว้ในความทรงจำ
กับบทพระยาสมิติภูมิค่ะในละครเรื่องคือหัตถาครองพิภพนี่แหละค่ะ
ท่านเสียด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของท่านมาด้วยนั่นเองนะคะ
ก็ในมีแจ้งกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพมาด้วยนะคะ
ในวันที่ ห้าถึงเก้า สิงหาคมนี้ค่ะ เวลาหนึ่งทุ่มนะคะ
ชาปนกิจในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ณวัดมูลจินดารามคลองห้าธัญบุรีศาลาสามค่ะ